เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลกันบ้างนะครับ
ที่จะมีขึ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปครับ
หลังจากที่ได้รับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในแต่ละประเทศนะครับ
ในตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังคงพุ่งสูงหลายๆประเทศในเอเชีย
แล้วก็มีการแพร่ระบาดกันค่อนข้างเยอะนะครับ
มีข้อจำกัดในเรื่องการเดินทางข้ามประเทศและระยะเวลาในการตักกักตัวด้วย
ระหว่างไทยเจออินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
รวมไปถึงคู่อื่นที่จะแข่งเดือนมีนาคมนะครับ
จะไปแข่งในเดือนมิถุนายนแทนทั้งหมดครับ
ซึ่งกำหนดการนั้นก็จะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปครับว่าจะแข่งขันในวันใดบ้าง
แต่มิถุนายนแข่งแน่นอนครับแล้วก็จะต้องแข่งที่สนามกลาง

อันดับหนึ่งเป็นเวียดนามมีสิบเอ็ดแต้ม

แต่ว่าเดือนมิถุนายนก็จะไปแข่งสนามกลางหมดทุกหมดทุกนัดเลยนะครับ